เรื่องของการรำรำเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายในพิธีกรรมที่บวงสวง
แต่ว่ารำแบบนี้คุณเคยได้ยินไหมกับการรำสะเดาครับ
คุณผู้ชมเคยเห็นพิธีกรรมในลักษณะแบบนี้นะ
ผมว่าน่าจะเคยนะน่าจะคุ้นกันอยู่เกี่ยวกับความเชื่อทางพรามนะ

วิธีการเนี่ยเขาก็ทำกันในลักษณะแบบนี้แต่ชื่อล่ะชื่อพิธีกรรมแล้วก็การรำแบบนี้
เอาจริงผมก็เพิ่งเคยได้ยินเขาเรียกว่ารำสะเดา
ในพิธีบูชาไฟในงานไหว้ครูอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส
พิธีกรรมนี้ตามความเชื่อทางพรามเขานะ
จะเป็นการขอพรจากพระเป็นเจ้า
ให้มอบความสุขความโชคดี
และเป็นการบูชาองค์เทพด้วย
เครื่องเส้นสังเวยมีอะไรบ้างในการบูชาไฟ
แล้วก็มีเหล้าเหล้าที่กลั่นจากต้นไม้หรือดอกไม้ฮะ
ต้องนำสิ่งเหล่านี้นะไปใส่ลงในกองไฟ
แล้วก็สวดสันเสริญแล้วก็ร่ายรำไปแบบนี้
เขาถึงเรียกว่ารำสะดาว
ทั้งหมดทั้งมวลทำเพื่อปัดเป่าอุปสรรคโรคภัยไข้
และสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตเขาจะมีร่างทรงฮะเป็นผู้ร่ายรำนำการทำพิธี
ส่วนผู้ที่มาร่วมพิธีก็จะโปรยดอกไม้ใส่ร่างทรงเปรียบเหมือนเป็นการสรรเสริญสรรเสริญองค์เทพไง
ห้าหกสามเก้าด้วยครับ เหมือนเป็นพิธีบูชาไฟของทางพราหมณ์ฮินดูค่ะนะคะ ครับ